คุณผู้ชมคะเรามาดูภาพรวมของสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันหน่อยนะคะ
ทั้งตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่รวมไปถึงภาพรวมแบบชัดเลยนะคะ
ว่าสำหรับที่ประชุมสอบคอในวันนี้
มีมติออกมาในการคลายล็อกระยะสองกิจการและกิจกรรมอะไรบ้างค่ะ
คุณผู้ชมคะจะเริ่มคลายล็อกนะคะในระยะที่สองวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคม

สำหรับโครงร่างที่เราเห็นก่อนหน้านี้

มีบางอย่างที่แตกต่างกันไปบ้างเล็กน้อย
เช่นอยากนวดไง อยากนวดแผนโบราณ

แต่ว่ามีการคลายล็อกกิจการและกิจกรรมอะไรบ้าง

สำหรับกิจการและกิจกรรมในระยะสองค่ะ
ที่เห็นชอบก็คือในกลุ่มสีเขียวนะคะ
อยู่ในเกณฑ์เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดปานกลาง
กลุ่มที่หนึ่งด้านเศรษฐกิจและการดำเนินชีวิต
ได้แก่ กลุ่มการจำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่มในอาคารสำนักงาน
โรงอาหารหรือศูนย์อาหารภายในหน่วยงาน
แต่ต้องมีมาตรการควบคุมโรค
และยังห้ามดื่มสุราหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ในร้านนะคะ
กลุ่มที่อยู่ภายในห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าคอมมูนิตี้มอร์
ต้องปิดให้บริการเวลาสองทุ่ม
เช่นสินค้าอุปโภคร้านขายปลีกธุรกิจคอมพิวเตอร์
หนังสือสินค้าโภคภัณฑ์ทองเครื่องประดับ
บริการอินเทอร์เน็ตซักอบรีดธุรกิจบัตรเครดิต
สินเชื่อส่วนบุคคลบริษัทประกันภัยประกันชีวิต
คลินิกเวชกรรมสถานทันตกรรมห้องรับรองร้านเสริมสวย
เฉพาะสระตัดซอยร้านทำเล็บร้านอาหารศูนย์อาหาร
แต่ที่ยังปิดต่อนะคะอันนี้ยังปิด
ก็คือโรงภาพยนตร์โบลิ่งสเก็ตคาราโอเกะสวนสนุกสวนน้ำสวนสัตว์
พื้นที่จัดกิจกรรมส่งเสริมการขายและแข่งกีฬาตู้เกมฟิตเนสห้องประชุม
โรงเรียนสถาบันกวดวิชาสนามพระเครื่องร้านนวดแผนไทยสปา
ยังปิดค่ะ จะอยู่ในห้างไม่อยู่ในห้างก็ยังปิดอยู่นะฮะ ครับ ใช่ค่ะ
ร้านค้าปลีกค้าส่งขนาดใหญ่เช่นร้านวัสดุก่อสร้าง
นิเจอร์ขนาดใหญ่ตลาดค้าส่งขนาดใหญ่เช่นตลาดสี่มุมเมือง
ตลาดไทยตลาดผลไม้พร้อมทั้งต้องมีมาตรการควบคุมโรคด้วยนะคะ
อันนี้คือกลุ่มที่หนึ่งค่ะกลุ่มที่สองค่ะด้านการออกกำลังกายหรือดูแลสุขภาพ
ได้แก่คลินิกเวชกรรมเสริมความงามเฉพาะที่เกี่ยวกับเรือนร่างผิวพรรณ
เลเซอร์ ยกเว้นบริเวณใบหน้านะคะ ที่ยังปิดต่อก็คือสถานเสริมความงามควบคุมน้ำหนัก
ร้านศักดิ์เจาะผิวหนังหรือตามร่างกายสถานประกอบกิจการอาบน้ำอบไอน้ำ
อบสมุนไพรอาบอบนวด อันนี้ยังปิดค่ะ ให้เปิดโรงยิม
สถานที่ออกกำลังกายในร่มฟิตเนสต้องเป็นกีฬาตามกติกาสากลที่ไม่ปะทะกัน
เล่นเป็นทีมได้ไม่เกินสามคนไม่มีคนเข้าชมนะคะ
ได้แก่แบตมินตันเซปักตะกร่อเทเบิลเทนนิสโยคะฟันดาบยิมนาสติก
ปีนผา ส่วนฟิตเนสเปิดเฉพาะฟรีเวทแบบไม่รวมกลุ่มห้ามใช้ลู่วิ่ง
จักรยานปั่นหรือเครื่องออกกำลังกายต่างที่ยังปิดต่อคือสนามมวย
โรงเรียนสอนศิลปะการต่อสู้ ให้เปิดสระว่ายน้ำสาธารณะได้นะคะ
ครับทั้งกลางแจ้งและในร่มแต่ต้องจำกัดจำนวนผู้ใช้บริการ
อืมอาจมีอุปกรณ์ขึงกั้นเลนเอาไว้ไม่น้อยกว่าเจ็ดฟุต
เล่นได้ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงต้องมีข้อกำหนดให้ชัดเจนแบบนี้
กลุ่มที่สามก็คือกลุ่มอื่นอื่นค่ะห้องประชุมโรงแรมศูนย์ประชุม
เปิดเฉพาะจัดประชุมองค์กรหรือหน่วยงานจำกัดคนประชุมด้วยนะคะ
แต่ที่ยังปิดต่อก็คือการจัดอบรมสัมมนาจัดแสดงสินค้านิทัศกาล
จัดงานเลี้ยงอีเวนต์ในโรงแรม อ่า ให้เปิดห้องสมุดสาธารณะได้แล้วนะคะ
แกลลอรี่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิพิธภัณฑ์ที่เกี่ยวกับศิลปะประวัติศาสตร์โบราณคดี
ธรรมชาติมนุษยวิทยา วิทยาศาสตร์เครื่องจักรกล พิพิธภัณฑ์ประจำเมืองท้องถิ่น
ส่วนกิจการถ่ายภาพยนตร์และวิดิทัศน์ค่ะ ครับ
แบ่งเป็นส่วนหน้าฉากรวมกลุ่มได้ไม่เกินสิบคนนะคะส่วนแผนกอื่นรวมกลุ่มได้ไม่เกินห้าคน
แผนกกล้องช่างภาพช่างไฟเสียงอุปกรณ์เคลื่อนกล้องผู้กำกับนักแสดง
จัดการกองถ่ายจัดการสถานที่สวัสดิการกองถ่ายกลุ่มนี้แยกจากส่วนงานถ่ายทำ ครับ
อาหารและเครื่องดื่มเป็นรายบุคคลด้วยนะคะคือออกกองทีนึงเนี่ย
รวมแล้วทั้งหมดต้องไม่เกินห้าสิบคนจะออกกองถ่ายแต่ละทีเขาก็แยกส่วนแบบนี้
ใครหน้าที่ยังไงบ้าง จากเดิมเคยให้แต่ละกองไม่เกินห้าคนตอนนี้ต้องไม่เกินห้าสิบคน
ถูกต้องค่ะ ส่วนมาตรการบังคับใช้กฎหมายที่ยังคงไว้นะคะ ครับ
ก็คือการเดินทางเข้าราชนาจักรทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ
ยังห้ามอยู่นะคะครับห้ามออกนอกเคหสถานในเวลากลางคืนหรือเคอร์ฟิล
ยังคงอยู่แต่เปลี่ยนเวลานะคะจากเดิมคือสี่ทุ่มถึงตีสี่
เปลี่ยนเป็นห้าทุ่มถึงตีสี่ค่ะแล้วก็ยังงดชะลอการเดินทางข้ามจังหวัดอยู่นะคะ
เอาละฮะคือความจริงแล้วเนี่ยเราวางระยะของการปลดล็อก
แล้วก็คลายล็อกของกิจกรรมและกิจการต่างๆเอาไว้สามระยะ นะ ค่ะ
ตอนนี้ถือว่าจะคลายในระยะที่สองเริ่มสิบเจ็ดพฤษภาคมนะครับ
แต่วันนี้เขามีการประเมินแล้วในที่ประชุมสบคว่าถ้าผ่อนปลนในแต่ละระยะเนี่ย
ระบบสาธารณสุขของไทยเราจะสามารถรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ได้ในแต่ละวันเนี่ย
ไม่เกินกี่คนกี่คนนะฮะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวยุ่ง
ใช่ไหมเราต้องประเมินกันตลอดนะครับ
ส่วนตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้ในไทยนะครับท่านผู้ชมครับมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดรายด้วยกันนี่นะฮะ
สบคแถลงว่าผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารายใหม่ในไทยมีเจ็ดรายนะครับในวันนี้
เป็นกลุ่มคนที่เพิ่งเดินทางกลับมาจากปากีสถานทั้งหมดนะครับมาเมื่อเจ็ดพฤษภาคม
แล้วก็อยู่ระหว่างการกักตัวในสถานที่ของรัฐนะฮะเป็นผู้ชายหกผู้หญิงหนึ่ง
อายุระหว่าง สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด ปีนะครับ เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกังวลนะครับ
เพราะว่าเจ็ดคนนี้เขาอยู่ในระหว่างการกักตัวในสถานที่ของรัฐอยู่แล้วเนื่องจากเข้ามาจากต่างประเทศ
วันนี้มีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รักษาหายเพิ่มขึ้นอีกสี่คนนะครับและไม่มีตัวเลขผู้เสียชีวิต
ตัวเลขสะสมทั้งหมดณขณะนี้ไทยมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สามพันยี่สิบห้า ราย
รักษาหายกลับบ้านได้แล้ว สองพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ราย เสียชีวิตไป ห้าสิบหก ศพนะครับ
ตอนนี้ยังอยู่ในโรงพยาบาลที่ต้องรักษาต่อหนึ่งร้อยสิบห้าราย นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคระบุว่า
หลัดกระทรวงสาธารณสุข วันนี้ได้นำเสนอการคาดการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ในสามสถานการณ์นะฮะถ้าประเมินจากการใช้พรกฉุกเฉินแล้วก็อ่า
การผ่อนปลนต่างนะครับ สถานการณ์ที่หนึ่งประเมินจากปัจจุบันนี้เลยนะครับ
ที่รัฐบาลยังคงพรกรฉุกเฉินเอาไว้มีมาตรการเข้มงวดนะ
ซึ่งสถานการณ์นี้จะส่งผลให้จำนวนผู้ติดเชื้อใหม่ในไทยวันหนึ่งเนี่ยจะเฉลี่ยอยู่ที่สามคน
ค่ะนะฮะอ่าและในเดือนกันยายนเนี่ยคาดว่าถ้าเกิดจะมีผู้ป่วยวิกฤตเนี่ย
ก็จะสูงอยู่ที่ระดับประมาณสิบห้าคนเอาแบบวิกฤตสุดสุดนะค่ะนะ
แบบตัวเลขเพิ่มขึ้นเนี่ยนะฮะแต่เป็นระดับที่โรงพยาบาลในไทยรับไหว
นะครับ สถานการณ์ที่สองก็คือผ่อนปลนบ้างนะครับ
เหมือนกับที่เรากำลังจะผ่อนปลนมาตรการระยะสองตั้งแต่สิบเจ็ดพฤษภาคมนี้
ทางกระทรวงสาธารณสุขคาดการณ์ว่าเมื่อผ่อนปลนไปแล้ว
อาจจะทำให้มีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเพิ่มขึ้นโดยผู้ติดเชื้อรายใหม่จะเพิ่มขึ้นเป็นเฉลี่ย
ยี่สิบสี่คนต่อวัน แล้วถ้าไปอยู่ในจุดที่วิกฤตที่สุดเนี่ย ค่ะ
คาดว่าจะไปสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าคนต่อวันในเดือนกันยายน
ถ้าเกิดว่าคุมกันไม่อยู่แล้วก็แบบกาดตกอะไรแบบนี้นะฮะ
ซึ่งปริมาณนี้โรงพยาบาลของไทยก็พอรับไหว
ถ้าเกิด สิบห้าคนต่อวันวิกฤตในระดับแรกเนี่ยเฉลี่ยสามคนต่อวันเนี่ย
อันนั้นรับไหวแต่ถ้าเป็นอันนี้สถานการณ์ที่สองเนี่ย
พอรับไหวส่วนสถานการณ์สุดท้ายนะครับ
ถ้ามีการผ่อนปลนกันแบบเต็มที่เลยค่ะ
คลายทุกอย่างกิจกรรมกิจการทุกอย่างเปิดได้หมดนะ
กระทรวงสาธารณสุขคาดว่าจะมีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารายใหม่ในไทยนะครับ
เพิ่มขึ้นเป็นเฉลี่ยหกสิบห้าคนต่อวันอืม
วิกฤตสุดสุดเนี่ยจะไปถึงสองร้อยแปดสิบเก้าคนต่อวัน ค่ะ

นี่นะฮะซึ่งระดับนี้เนี่ยเราก็แน่นอนว่าจะหนักเลยอะ
ระบบสาธารณสุขพยาบงพยาบาลหมอโรงพยาบาลของเรานะครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเตือนกันว่าแม้ว่าจะมีการผ่อนปลนกิจกรรม
กิจการต่างแล้วจะเป็นระยะไหนก็แล้วแต่
แต่เราก็ต้องคงความเข้มข้นในการดูแลตัวเรา
แล้วก็คนรอบข้างคนในครอบครัวเราไว้ด้วย นะฮะ นะคะ
กาดอย่าตกนะครับท่านผู้ชมครับ